ที่นครราชศรีมาค่ะผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปีนะคะ
ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวได้เพราะว่าไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านเกิดที่จังหวัดชายภูมินะคะ
เอาตัวมาสอบสวนทำไปทำไมเขาตอบว่าทำไปเพราะ
หงุดหงิดทะเลาะกับแฟนมาอยากระบายอารมณ์
เพราะฉะนั้นได้ภาพชัดเจนแบบนี้ค่ะ
เขาก่อเหตุกลางดึก สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ตั้งอยู่ริมถนนสุระนารายสี่แยกพระทองคำอำเภอพระทองคำนครราชศรีมาค่ะ
หลบหนีไปนะคะล่าสุดจากการสืบสวนของตำรวจสภพระทองคำ
ทราบชื่อคนก่อเหตุคนนี้ค่ะและจับกลุ่มตัวได้เนี่ยนะคะ
คนเสื้อส้มเนี่ยนะคะชื่อว่านายนารากรไพรเทียมอายุยี่สิบสี่ปี
หลังก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยหลบไปที่บ้านเกิดที่ชัยภูมิค่ะ
ตำรวจไปจับกลุ่มตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
เบื้องต้นรับสารภาพบอกแบบนี้บอกคืนเกิดเหตุเนี่ย
เมาทะเลาะกับแฟนถูกแฟนใช้ไม้ตีที่แขน
แล้วก็หนีออกจากบ้านไป
หลังจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์ออกมาตามหาแฟน
แต่มาพบพี่สาวแฟนกำลังมาแจ้งความที่สพพระทองคำ
คิดว่าจะแจ้งจับแฟนที่ใช้ไม้ตีเนี่ยตีแขนตัวเอง
ทำให้แบบยิ่งโมโหมากขึ้นนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาเรื่อยพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
เขาบอกว่ายังหงุดหงิดอยู่เลยตอนนั้น
อยากระบายอารมณ์จอดรถแล้วก็หยิบหินที่อยู่ข้างทาง

ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปที่บ้านเกิดชัยภูมิค่ะ
หลายคนฟังคดีนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขามีประวัติอาทยากรรมมาก่อนนะ
เขาเป็นคนอารมณ์ร้อนเคยติดคุกมาแล้วสามปี

และมีคดีทำร้ายร่างกายติดตัวอีกสองคดีในพื้นที่สภ.หนองบัวโคก
ที่จังหวัดชายภูมิบ้านเกิดด้วยนะคะ
ทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์ก่อนส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ